ไปดูเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะคะ
หลายพื้นที่นี่ยังได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะชาวบ้าน
คุณรู้ไหมเวลาน้ำท่วมทีไรมันมักจะมีปัญหาลักษณะนี้ให้เราเห็น
อย่างเช่นการกั้นดินกั้นคลองเอาพวกกระสอบทรายมาถม
ฝั่งนี้อาจจะน้ำเยอะกว่ามันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาซึ่งกันและกันได้นะคะ
อันนี้เขาบอกว่ามีตัวแทนชาวบ้านหลายหมู่บ้านตำบลโรงช้างที่อำเภอป่าโมกอ่างทอง
เขาต้องเอาจอบเอาเสียมไปขุดดินถนนคัดคลองชลประทานถามว่าไปขุดตรงนี้ทำไม
เพราะเขาสุดทนแล้วน้ำมันท่วมขังมานานเหลือเกิน

เอ้าขุดให้น้ำมันไหลไหลไปตรงอื่นบ้าง
จะได้เป็นการเฉลี่ยความทุกข์ยากของชาวบ้านเถอะ
อันนี้คุณผู้ชมครับตรงนี้มันเป็นพื้นที่รอยต่อ

เขาบอกว่าเพื่อให้น้ำที่ท่วมขังสูงระบายไปอีกฝั่ง
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ทุ่งทับน้ำ
ถือเป็นการเฉลี่ยความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ในพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ที่ตำบลโรงช้าง
เอาขุดกันมาแบบเอาช่วยกันขุดกันอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังนะคะ
เพราะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นแอ่งกระทะ
น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามันก็เอ่อล้นข้ามถนนสามศูนย์เก้าตรงนี้แหละค่ะ
อะเนี่ยสายอ่างทองอายุทยาเข้าไปท่วมบ้านชาวบ้านเขาเนี่ยกันเต็มไปหมดเลย
ได้รับความเดือดร้อนเป็นร้อยหลังคาเรือนค่ะ
นอกจากนะคะบ้านพักอาศัยแล้วแน่นอนแหละ
พื้นที่ทางการเกษตรถูกน้ำท่วมมานาน สี่ถึงห้า วันก็จะเป็นสัปดาห์แล้ว
นะชาวบ้านร้องโอดโอยแล้วล่ะบอกว่าใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก
รวมตัวกันมาพังถนนคันคลองตรงเนี้ยให้น้ำอะระบายออกไปอีกฝั่งบ้างเถอะ
เขาบอกว่าถือเป็นการเฉลี่ยความทุกข์กันไปเนอะ